ว่าต้องเป็นข้อคิดเตือนใจทั้งเจ้าของบ้านแล้วก็โจรด้วยนะคะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้เกิดเหตุนะคะอีกแล้วชีช้ำสำหรับพระเอกลิเกของเรานะคะ
พิธีกรเงินล้านของเรานะคะจากรายการเกมต่อชีวิตนี่แหละค่ะ
อุตส่าห์ใจดีค่ะพี่ชายาใช้ถนนที่บ้านนะคะตามภาพที่เห็น
ตัดผ่านเพื่อเป็นประโยชน์กับชาวบ้านใกล้เคียงแต่ดันค่ะ
กลายเป็นช่องทางให้พวกหัวขโมยเป็นเส้นทางสัญจรซะงั้นค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนเมื่อวานนี้เองค่ะ
โจรสามคนบุกเข้ามาในบ้านเจอกับแม่บ้านของพี่เอ
ซึ่งแม่บ้านมีสติมากเลยนะเชอรี่
ปล่อยหมาพันบางแก้วชื่อเบลล่าเจ้าเบลล่าออกมาจัดการซะเลยค่ะ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไปฟังแม่บ้านของพี่เอชายาเขาเล่าให้ฟังเลยค่ะ
พอปล่อยมาเท่านั้นแหละขโมยมันก็วิ่งสวนพี่ไปเลย สวนพี่ไปเลยพี่ก็ว่าเบลล่าช่วยหน่อยแล้วเบลล่าช่วยหน่อยแล้วไอ้เบลล่ามันก็วิ่งไปกัดขโมยมันก็นักขับรถ
บางแก้วเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคุณผู้ชมว่าเป็นหมาพันธุ์ไทยดุดุเหลือเกิน นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้พี่เอชายาค่ะ ก็พาผู้สื่อข่าวไทยรัฐที
ประจำจังหวัดอ่างทองสำรวจพื้นที่โดยรอบบ้านตามที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
เห็นแล้วน่ากังวลใจแทนพี่เอเหมือนกันนะคะ
ดูภาพมันเป็นแบบว่าทุ่งร้างแล้วอยากจะบอกว่าพอรู้ว่าขโมยเข้าบ้านนะคะ
พี่เอใจแป้วเลยค่ะเพราะเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นที่เถียงนาที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
เขาตีกันตายถัดไปอีกเถียงนานึงก็มีการฆ่าชิงทรัพย์ตายเหมือนกัน
ทีนี้พอขโมยเข้าบ้านจึงจัดการไลฟ์สดค่ะคุณผู้ชม
เพื่อเป็นการหลักฐานกันไว้ก่อนแล้วอยากเตือนไปถึงหัวขโมยนะคะ
อย่าเข้ามาบ้านพี่เอเพราะว่าอะไรรู้ไหม
หมา ดุ หมาดุ อา ระวัง ตาย นี่แกบอกเลยอะไปฟังเลย ค่ะตายนะตายนะ เสี่ยงมากเลยนะ เพราะว่าในบ้านผมอะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะ เพราะว่าบางแก้วใช่นะ
กรณีคนแรกที่เคยมาขโมยของเนี่ยมันกัดที่คอแล้วจมเขี้ยวเลยนะ ขี้เกียจเพราะว่าเนื่องจากเนื่องเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามาตายในบ้านเรา
ขี้เกียจมา คนในบ้านกลัวผีพูดจริงฮะ
ก็เลยฝากบอกเอาไว้ว่าหนูเอ้ยอย่าขโมยอย่าลักขโมยก็เลยมันไม่ดีหรอกลูก
จริงแล้วมันมีอาชีพอะไรอีกมากมาย
จริงนะพี่แจ๊คเนาะถ้าเกิดว่าเป็นบ้านของคนทั่วไปหรือบ้านพี่เอก็ตามเถอะ
ถ้าเขาอยากจะปิดพื้นที่เนี่ยเพราะเป็นพื้นที่ที่ดินส่วนตัวของเขา
ไม่ให้ผ่านก็ได้แต่นี่เขามีน้ำใจอุตส่าห์ให้เปิดทางให้คุณเดินสัญจรกันได้ด้วย
แล้วมาทำแบบนี้โอ้โหผลกรรมตามทันอย่างแน่นอนนะคะ
นี่ยังไม่โดนกัดนะแต่ครั้งหน้าเนี่ยไม่แน่นะคะอย่ามาอีกแล้วกัน
แล้วพี่เอก็เนี่ยค่ะเพิ่มกล้องวงจรปิดเข้าไปอีกเพียบเลยนะคะ
เรียกว่าเห็นทุกมุมค่ะเห็นแบบนี้แล้วคนชั่วก็อย่าทำนะคะ
มีฉะนั้นคุณอาจจะตายโดนบางแก้วของพี่เองขย่ำกันได้นะคะ ใช่ค่ะ
พี่เอชายานี่ก็ถือว่าเป็นซุปตาที่ติดดินติดดินคนหนึ่งนะคะ